ใครที่ติดตามตลอดข่าวและเป็นแฟนของหมอไก่พอพาทินี
ราศีที่ดวงดีตลอดปี สองพันห้าร้อย
ติดตามเลยกับหมอไก่อาจารย์พ่อพาที่นี่

คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
จะมีอยู่ด้วยกันสามราศีที่ชีวิตดีดีดวงชะตาดีตั้งแต่ต้นปี
ยาวไปถึงปลายปีนะคะหรือว่าจะเรียกว่าทั้งสามราศีนี้
เป็นราศีผู้ครองสัมประธานความดวงดีไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงแซงโค้งเลยทีเดียวค่ะ
นั่นก็คือชาวราศรีมีนนะคะสำหรับชาวราศรีมีนค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่เปลี่ยนจากร้ายมากกลายเป็นดีมากนะคะ
ดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าดีที่สุดในสิบสองรอบปีแล้วนะคะ
โดยรวมถือว่าดวงชะตาของชาวราศรีมีนดีทุกเรื่องเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ
แต่ว่าเรื่องของการงานนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศรีมีนนั้นเหมือนกับได้ขึ้นทางด่วนนะคะ
การงานมีโอกาสที่จะรุ่งพุ่งปังก้าวหน้าไกลเกินฝันค่ะ
ชีวิตของชาวราศรีมีนนั้นมีโอกาสที่จะสมหวังมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
หากงานไหนสิ่งไหนที่คุณทำมานานแล้วก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้าไม่นานนะคะ
หรือว่างานไหนที่คุณเพิ่งจะเริ่มทำนะคะในตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะไปได้สวยนะคะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบเงียบนะคะ
มีโอกาสที่จะเข้าเส้นชัยแบบที่ใครหลายคนตะลึงตึงไปเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกนะคะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกค่ะเรียกได้ว่าดวงชะตาดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
ฐานะของคุณก็มีโอกาสที่จะเขยิบก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
การที่ชาวราศีพฤกษกมีโอกาสที่จะฐานะดีขึ้นนะคะ
ไม่ใช่เพราะโชคช่วยค่ะแต่เป็นเพราะสองมือของคุณนี่แหละค่ะ
ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ
ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้ชาวราศีพฤกษกเนี่ยปวดหัวปวดใจบ้างนะคะ
มีเรื่องให้กังวลใจบ้างแต่โดยรวมก็ถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆเลยนะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีไม่น้อยหน้าสองราศีแรกเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะเรื่องที่ดีมากที่สุดสำหรับคุณเลยค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีกุมจะสามารถหาเงินหาทองสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในปีนี้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีกุมนะคะหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองการลงทุนการเสี่ยงดวงนั้นก็มีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะสมหวังในปีนี้นะคะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่ขอบคุณ มากเลยค่ะ ที่อัปเดตสามราศีที่จะดวงดีในปีนี้ยังไงเฮงๆทุกราศีทุกคนเลย ขอบคุณ หมอไก่
ยินดีกับทั้งสามราศีมีน พฤษภและกุม ไม่ไม่มีราศีเขาอะ โอ้มีของคุณด้วยเหรอโอ้ยินดีด้วยเนาะ พฤษภค่ะ มีดิฉันด้วย ขอบคุณค่ะ